เขาแชร์กันเต็มฟีดเต็มโลกโซเชียลเลยนะ ไปพบรูปปั้นเทวดา ค่ะ โอ้ย
หล่อล่ำมีปีกนี่อยู่ข้างหลังคุณอาริยา
แต่ตรงกลางระหว่างเราสองเนี่ยต่อให้เบลอเนี่ยเดาได้ไหม
โชว์ของกลางวัดโชว์ของคืออะไรคุณ
เขาบอกว่าโอ้โหหุ่นกำยำล่ำสันเจ้าโลกมาเริ่มเลย
นี่นี่อ๋อนี่ตอนจังหวะถ่ายนี่ต้องเอาอย่างอื่นมาแบบโอ๊ยเต็ม
อันนี้เผยให้เห็นเต็มๆเลยนะฮะเนี่ยเป็นภาพแปลกที่คนเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ก็ถามว่าสถานที่แห่งไหนไปสักการะได้ไหม
หรือศักระแล้วจะได้อะไรจะได้พรได้อะไร
และอย่างหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นรูปปั้นนี้นะครับเป็นรูปปั้นของเทวดาอะไร
บอกว่าเทวดาเฝ้าวัดพระธาตุดอยพระชาญจังหวัดลำปาง
ลักษณะกายมีสีน้ำเงินเข้มร่างล่ำบึกกำยำนั่งยอง
เจอของโผล่ออกมาจนกลายเป็นที่ฮือฮาของชาวเน็ต
เครื่องเพศนะคุณนะนะครับหลายคนสงสัยว่านี่เป็นเทพเทวดาอะไรนะฮะ
ทางเพจเขาก็โพสต์บอกชื่อเหมือนกันเป็นพญาปุริศาสตร์นะครับพระยาปุริศาสตร์นะฮะ
บางคนบอกว่าไปนะปีที่แล้วไปที่วัดแห่งนี้แหละนะครับ
ก็คือวัดพระธาตุดอยพระชาญเนี่ย
แต่ไม่เจอพญาปุริศาสตร์เลยสงสัยมีการสร้างใหม่หรือเปล่านะครับ
หลายคนอยากลองไปสัมผัสดูอันนี้คอมเมนต์นะ
แต่ไม่รู้เขาจะให้สัมผัสให้จับหรือไม่
แต่อีกมุมก็มองว่ามีรูปปั้นดังกล่าวตั้งอยู่ในวัดเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะครับ
ทีมข่าวของเรานะไปหาคำตอบกันที่วัดพระธาตุดอยพระชาญ
ตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ไปถึงวัดลูกศิษย์วัดเป็นไกด์
พามาดูรูปปั้นพระยาปุริศาสตร์ตั้งอยู่ตรง
ประตูหน้า ทางเข้าเจดีย์จุฬามณีศรีโพธิญาณนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงจุดนี้ยังไม่ได้เปิดท่องท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ เอ๊ะเรามีที่ไปจริงๆไหมคุณไปที่วัดนะไปขอดูหน่อยฮะ ค่ะ เออ
ไปที่วัดจริงนะครับเขาบอกว่าจุดตรงนี้ยังไม่เปิด
ให้เข้าท่องเที่ยวนะครับเพราะด้านในกำลังก่อสร้างเจดี
ยังไม่เสร็จนักท่องเที่ยวสามารถเข้าได้แต่จุดทูป จุดรูปปั้นดังกล่าวเท่านั้น
เขาก็เลยมีการถ่ายภาพไปโพสต์ในโซเชียล
คือเข้าได้มาแค่ตรงถึงรูปปั้นนี่แหละ
รูปปั้นพญาปุริศาสตร์เข้ามาได้ถึงตรงนี้นะฮะ
แต่ว่าตรงเจดีใหญ่ยังเข้าไปไม่ได้
แต่แค่นักท่องเที่ยวมาถึงพระยาปุริศาสตร์เนี่ย
ก็ตกออกตกใจก็เลยถ่ายภาพแชร์กันไป
นักข่าวของเราพยายามถ่ายภาพเหมือนกันให้คุณผู้ชมได้เห็น
แต่ต้องถ่ายภาพแบบที่มีอะไรหัวเสาบังไว้หน่อย

คุณผู้ชมฮะโดยทางวัดบอกว่ารูปปั้นพญาปุริศาสตร์
เป็นฝีมือช่างปั้นจากจังหวัดเชียงราย
ลำตัวกว้างประมาณหนึ่งเมตรสูงเกือบสี่เมตรตัวใหญ่มาก

ทีจะปั้นเป็นนรสิงแบบที่เคยเห็นกันตามวัดทั่วไป

พบว่าต้นแบบของพญาปุริศาสตร์คือมอน
มีการผสมผสานแบบกรีกโรมันและอียิปต์เข้าไปหน่อยนะครับ
กลายเป็นวัฒนธรรมร่วมสมัยผู้สร้างผู้ออกแบบ
เขาก็เลยออกแบบให้มีแบบอะไรนะผสมผสานหลายอย่าง
แล้วก็นำมาสร้างขึ้นใหม่ร่วมกับรูปร่างอสูรจากอนิเมะ

เบอร์เซิร์กค่ะ นักรบวิปลาสเหรอคุณ อ๋อดิฉันก็ไม่เคยดูอนิเมะอันเนี้ย ครับอ๋อเหรอฮะ นี่ไงที่เป็นตัวแบบเนี้ยเออหน้าเขาจะหล่อๆนะแต่ว่ามีปีกแล้วก็มีหางยาวเนี่ยนะครับ คุณ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะส่วนกรณีดราม่าว่าเอ๊ะเห็นของลับแบบนี้นะฮะจะเหมาะสมกับการที่จะเอารูปปั้นเห็นของลับ
มาอยู่ในวัดหรือเปล่านะครับคือทางด้านวัดเนี่ยเขาบอก
ว่าตอนแรกที่ไปดูรูปปั้นในหอศิลป์ก็ บางคนก็บอกว่าเออมีก็ไม่แปลกนี่
ก็จะเห็นใช่ไหมพวกแบบว่ารูปปั้นต่างก็เห็นแบบเต็ม
พอเขามีของพอเขาเปลือยแบบนี้ก็ต้องให้เห็นของ
ทำแบบแบนหรือตัดหายไปมันก็แปลก

ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะอยากอ่าน

ไม่ต้องมีของลับไม่ต้องมีอวัยวะเพศแบบนี้

เพราะว่าทางวัดอยากให้มองเป็นงานศิลปะมากกว่า
ส่วนเรื่องความเหมาะสมก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน
แต่หลายคนถามว่าพระยาปุริศาสตร์คือเทพอะไร
ช่วงหลังกระแสพระยาปุริศาสตร์กระแสการศักระพระยาปุริศาสตร์เยอะมากคุณ

พระยาปุริศาสตร์นะเป็นบริวารของท้าเวสุวรรณ
ดังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นนะรูปปั้นท้าเวสวันก็อยู่ใกล้กับพญาปุริศาสตร์
พญาปุริศาสตร์เป็นหนึ่งในสี่อำมาตย์ของท้าเวสวรรณ
ซึ่งท้าเวสวันเป็นเจ้าแห่งพูดผีปีศาจและยักษ์ทั้งปวงใช่ไหม
แต่พระยาปุริศาสตร์เป็นบริวารของท้าเวสวรรณ
ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลความสงบดูแลพฤติกรรมของบริวารของท้าเวสวรรณอีกที
และจับกินพูดผีที่ดื้อรั้นเป็นอาหาร
เขาถึงเรียกว่าเป็นพญาที่กินผีกินคุณสายมนต์ดำ
ใครที่บูชาแล้วจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคุณสัยมนต์ดำและวิญญาณพูดผีก็จะเกรงกลัวท่าน
ถ้าท่านบูชาพญาปุริศาสตร์และก็ยังบันดาลให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกทิวาราตรีมั่งมีทรัพย์สินพิพัฒนมงคล
จำเรินด้านอานุภาพ
นี่คือคุณของพระยาปุริศาสตร์

แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็ถ้าเกิดว่ามองเป็นข่าวคุณผู้ชมอย่างอะไรนะไอ้ส้มฉุน
ไอ้ส้มฉุนก็โชว์ของลับใหญ่เริ่มเลย
โชว์จู่อะคือตอนที่เขาไปเปลี่ยนพวกผ้าจงกระเบนจะถวายกางเกงใน
แล้วมีบางคนแบบอยากได้ความเป็นสิริมงคลก็ไปรูปไปจับนี่
แต่ผมก็เชื่อนะว่ารูปปั้นพญาปุริศาสตร์ที่วัดแห่งนี้นะ
อีกหน่อยถ้าเปิดให้คนเข้าไปสักการะนะ
จุดที่คนจะไปสัมผัส

บางคนอาจจะเชื่อบอกโอ้โหให้มีพลังทางเพศ

เขาบอกไหมว่าจะเปิดแบบเต็มทั้งหมดเมื่อไหร่